สำหรับในวันนี้เรายังมีประเด็นเรื่องของยาเสพติดที่เกิดขึ้น
โดยทางเจ้าหน้าที่สุวรรณภูมิวันนี้จับยาเสพติดได้ในหลายรายการ
อย่างที่ปรายศนีย์ของท่ากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยพบว่ามีไอซ์จะนำส่งออกไปยังต่างประเทศด้วย
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามยาเสพติดประจำท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ก็สามารถรวบตัวสาวบราซิลเขากลืนโคเคนลงท้องเข้าประเทศไทย
นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ ภาพวงจรปิดภายในอาคารผู้โดยสารขาเข้าของสนามบินสุวรรณภูมิสมุทรปราการ
บันทึกภาพเนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็กำลังจะเข้าคุมตัว
นางสาวเมนเดส แวนเซเลอร์ โจเซ่เคลลี่ อายุ สามสิบสาม ปี เป็นชาวบราซิลค่ะ
ต้องสงสัยว่ามีสิ่งของผิดกฎหมายซุกซ่อนเข้ามายังประเทศไทย
แล้วก็นำตัวไปสอบสวน เมื่อสอบปากคำและนำตัวเข้าเครื่องเอ็กซเรย์เนี่ย
ไปพบวัตถุต้องสงสัยชนิดเป็นก้อนวงรี
ก้อนขนาดเท่าหัวแม่มือแล้วเนี่ยแหละค่ะอยู่ในช่องท้องดูสิคะคุณ
เยอะเลย เต็มท้องอะค่ะ
สอบสวนทราบว่าหญิงสาวคนดังกล่าวกลืนเอาโคเคนที่อยู่ในถุง
ถุงยางอนามัยจำนวนหกสิบก้อน
เพื่อลักลอบเดินทางเข้ามาในประเทศไทย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ให้ยาถ่ายเธอ
เพื่อให้ขับถ่ายก้อนยาเสพติดทั้งหมดออกมา
เพื่อจะชั่งน้ำหนักและก็จะสืบสวนขยายผลต่อไปค่ะ
อีกเหตุหนึ่งค่ะเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรและเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ไทย
ประจำท่ากาศยานสุวรรณภูมิก็หอบหลักฐานต่าง
พร้อมของกลางเนี่ยเป็น ยาไอซ์นะคะน้ำหนักร้อยกรัมบรรจุในถุงพลาสติก
ซุกซ่อนมาในกระป๋องข้าวสารและเครื่องแกงชนิดต่างๆบรรจุแพ็คอย่างดี
เตรียมจะส่งออกไปยังอิสราเอล ก็นำตัวมาพบพนักงานสอบสวนด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยพบห่อพัสดุไปรษณีย์ต้องสงสัย ก็ได้ทำการตรวจสอบอย่างละเอียด
จนพบยาไอซ์ดังกล่าวถูกซ่อนมาในห่อพัสดุ มีการจ่าหน้าห่อพัสดุชัดเจน
เบื้องต้นก็เลยทำ เอ่อ ลงบันทึกประจำวันเอาไว้อะค่ะ แล้วก็เตรียมจะขยายผลต่อไป